คุณผู้ชมมาดูสถานการณ์ปัจจุบันนิดนึงละกันนะคะ
ไม่พูดถึงเจ้าตัววัยร้ายโควิดสิบเก้าไม่ได้เลยค่ะ
พอมาปั๊บงานหดเงินจะหายเอานะเหมือนหลายอาชีพเอาค่ะ
ป๊อปปองกูลค่ะก็ยอมรับเหมือนกันนะว่าโควิด
โอ้โหพี่โควิดมารอบนี้บอกเลยว่าไม่รอดแน่
เจ้าตัวยอมรับว่าในแง่ของการเดินสายโชว์ค่ะมีผลกระทบร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะคะ
แต่ว่าในแง่ของคอนเทนต์ค่ะเชื่อว่าวงการเพลงยังมีการการันตีนะคะ
ยังมีการรันอย่างต่อเนื่องขออภัย
และเชื่อว่าหลายเพลงนั้นค่ะมีคุณภาพสูง
แต่ในช่วงเวลาแบบนี้ค่ะพี่ป๊อปเนี่ยในฐานะรุ่นพี่นักร้องนะคะ
ก็ฝากมุมมองดีที่ต้องรับมือกับสถานการณ์ระลอกใหม่มาด้วยค่ะ
ผมทำงานในช่วงเวลานี้ก็คือทำงาน เพื่อพร้อมการยกเลิกอยู่แล้ว
เพราะเราก็บอกกับวงไว้อยู่แล้วว่าสถานการณ์มันไม่ปกติ
ต่อให้แบบสมมุติว่าเข้าไปถึงคาเลนด้าเราเห็นแบบทั้งเดือนนี้ งานมันเต็มไปหมด
ก็ต้องบอกกับวงว่าอย่าประมาทคืออย่าใช้เงินสุรุสุรายในช่วงนี้
เพราะว่าถึงเวลาจริงมันสามารถยกเลิกได้ทั้งหมดเลย
เพราะเราเจอมาแล้วในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย
โอ้โหเดือนกุมภาพันธ์ตอนนั้นเป็นเดือนที่แบบมองคาเลนด้าโอ้โหจะพักยังไงวะเนี่ย
พอถึงเวลาไม่มีงานกูจะทำงานยังไงวะเนี่ย
คือพักจนเตียงบุ๋มอะพักจนแบบเตียงเป็นรูปคนอะ
เพราะฉะนั้นเขาเคยบอกวงว่าในช่วงเวลาที่มันมีงานเนี่ย
ช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมาแล้วมันมีงานเนี่ยก็ต้องเก็บเงินไว้ก่อน
อย่าเพิ่งไปสุรุสุรายแล้วก็วางแผนในการใช้เงิน
จริงพี่ป๊อปวางแผนในการใช้เงินช่วงนี้สำคัญที่สุดนะคะแล้วก็สู้นะทุกคนค่ะ